แต่ว่าที่เชียงรายครับผู้หญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบปี
เหมือนว่าเธอจะกินยาจิตเวทเกินขนาด
แล้วมีอาการคุ้มคลั่งคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

จะไปทำร้ายคนอื่นจะทำร้ายตัวเองด้วย

วางมีดก่อนวางมีดก่อนวางมีดก่อน พี่วางมีดก่อนนอกพี่มาต้องกลัวผมนอกผมมาช่วยนอก
ใจเย็น
ระทึกเลยคุณผู้ชมฮะตำรวจสพบ้านดู่ครับ
ระงับเหตุที่บ้านหลังนี้ในชุมชนบ้านดู

ดูดิถือสองมือเลยอะแกว่งอย่างนี้เลย

คุ้มคลั่งครับ ตอนแรกนึกว่าเฮ้ย คลั่งยาเสพติดหรือเปล่า ครับอ่า
แต่ไม่ใช่ครับผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบปีครับ
แล้วมีดมีดเขานะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เล่มหนึ่งเนี่ยสี่นิ้วความยาวอีกเล่มเก้านิ้วอะ
ตะโกนโวยวายโวยวายบอกว่ามีปีศาจมาก่อกวนเธอ
ตำรวจเข้าไปพูดคุยให้เธอใจเย็นลงครับ
มาก่อนมาตั้งหลักก่อนเพื่อความปลอดภัย

ทีนี้ตำรวจไม่ไปมือเปล่าแล้ว

นี่ฮะไม้งามมาแล้วจะเข้าไปชาร์จตัว
รอจังหวะที่ผู้ก่อเหตุเดินออกมาหน้าบ้านอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เธอตัดเพราะว่าสามีไม่มาหาสามเดือนแล้วอะ

บอกให้ตำรวจไปหาสามีมาให้พี่หน่อย

แล้วก็เอาไม้งามนี่ฮะมีไม้งามลากแกรกไปเนี่ยนะ
แล้วก็ไปบุกชาร์จตัวสำเร็จครับคุณผู้ชมฮะ
เอาตัวพี่เขาออกมาได้แล้วก็นำตัวไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ให้แพทย์เนี่ยไปตรวจอาการหน่อยให้พี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย

คุณพี่วัยห้าสิบปีคนนี้ท่านเป็นอะไร

ก็เลยกินยาเกี่ยวกับโรคจิตเวท

ก็เลยคุ้มคลั่งถือมีดจะทำร้ายคนอื่น

ก่อนหน้านี้เธอเคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้ว
ครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จครับ
แล้วก็นำมาสู่เหตุการณ์ครั้งนี้อีกรอบหนึ่งฮะ

แต่อันนี้พอกินเกินขนาดก็อาจจะคลั่งได้เหมือนกัน

อันนี้ก็ตามหาสามีเหมือนกัน